แต่ไปดูที่นนทบุรีเขาบอกว่าเพื่อนบ้านเอือมระอาเหลือเกินกับพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้
หลับไม่นอนนะฮะแว้นยกล้อเสียงดัง เออโชว์ skill สุดท้ายเนี่ยยกล้อมันหงายท้องไปชนกับรถชาวบ้านเขาจอดอยู่รถเขาเสียหาย โชว์ skill กัน
กลุ่มเด็กแว้นหลบหนีไปไปดูกล้องวงจรปิดนี่นี่นี่ อุ้ย
ไหมล่ะนั่นน่ะ ตายแล้วกล้องวงจรปิดตีสองห้าสิบสองนาทีอยากจะโชว์ใครคะไม่มีใครสักคนเลยเนี่ย ไม่นอนกัน
น ไปยกล้อแล้วมันก็ฉลับไปชนรถชาวบ้านเขาจอดอยู่ดี ๆเจ็บ อืมเสียทั้งหน้าเสียทั้งเงินสิเนี่ย เห็นไหมล่ะไปชนเขาอย่างนั้นน่ะ เอ้ยตายใช่แล้วเพื่อนก็เจ็บ อืม เสีย เออ เสีย ไหม อย่างนี้มัน เสียไหม

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยเบื่อจริงเลยกลุ่มเด็กพวกนี้นะ
อันนี้มันก็ตีสองแล้วครับคืนของวันที่สิบห้าสิงหาคม

หน้าร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าถนนสุขาประชาสรรสามตำบลบางพูดอำเภอปาก
จังหวัดนนทบุรีนะกล้องก็จะเห็นเลยนะฮะ
คือภาพเนี่ยนะเจ้าของรถกระบะเนี่ย
คือนายธนาอัดพินันอัครสินอายุยี่สิบแปดปี
บอกว่าตัวเขากับครอบครัวหลับอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงสัญญาการขโมยของรถมันดังขึ้น

ลุกขึ้นไปดูนะฮะมองทางหน้าต่างก่อนเห็นแล้ว
เห็นวัยรุ่นสองคนกำลังยกรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่เนี่ย
แล้วก็ขี่ออกไปเขาก็เอ๊ะมันมันมาทำอะไร
ก็เลยลงไปดูเพราะว่านี่ฮะรถกระบะเป็นรอยถูกชนที่ฝากระโปรงของรถ
นะฮะก็เลยรีบขับรถไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นไปแต่ไม่เจอตัว
สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจไปแจ้งความเอาคลิปที่เห็นเนี่ยไปแจ้งความ
โงกหน้ามาดูจากหน้าต่างครับว่ามีอะไรเกี่ยวกับรถหรือเปล่า
ก็เห็นผู้ชายสองคนกำลังยก มอเตอร์ไซค์ออกจากหน้ารถกระบะนะครับ
แล้วก็รีบลงมาดูครับก็เห็นว่ารถตัวเองได้รับความเสียหายนะครับ
ก็เลยขับรถตามไปแต่ก็ตามไปไม่ทันนะครับ นี่เจ้าของรถก็บอกว่าวัยรุ่นสองคนนั้นก็น่าจะเป็นคนละแวกนี้แหละครับ
นะก็อยากจะฝากบอกผู้ปกครองถ้าเกิดเห็นภาพแล้วคิดว่าเป็นลูกหลานตัวเอง
พาเขามาคุยกันดีกว่ามาตกลงค่าเสียหายกันดีกว่าอย่าหนีเลย
เพราะเป็นคดีนะแจ้งความไปแล้วอยากจะฝากไปถึงตำรวจด้วยว่าในซอยเนี้ย
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาแว้นกันบ่อย ยกล้อกันบ้างแว้นประลองความเร็วกันบ้าง ค่ะ
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านอย่างที่เห็นในภาพมันตีสองอะ
ไม่นอนกันเลยพอไปแจ้งความกว่าตำรวจจะมาถึงเด็กกลุ่มนั้น
ก็ไปหมดแล้วมันก็ไม่มีหลักฐานในการจับกลุ่ม
เขาไม่ได้เดินกลับบ้านนะคะเขาขี่มอไซค์กลับบ้านนะ
แล้วก็ฝากผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้ว่า